ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นร้อนร้อนมานานแล้วด้วยแหละ
เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าก็คือเรื่องของการจัดหาวัคซีน
ทีนี้มันมีการพาดพิงถึงหมอสามท่านว่า
มีส่วนในการตัดสินใจว่าจะเอาวัคซีนตัวไหนเข้ามาไม่เข้ามาเนี่ยนะคะ
วันนี้ค่ะอาจารย์หมอทั้งสามท่านที่ถูกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
พาดพิงว่ามีอำนาจตัดสินใจเกี่ยวกับวัคซีนด้วยเนี่ย
ก็เลยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะปฏิเสธบอกว่าไม่จริงเลย
แล้วก็ระบุด้วยว่าไม่เคยขายตัวหรือวิญญาณความเป็นแพทย์แต่อย่างใดนะคะ
การชี้แจงของอาจารย์หมอทั้งสามท่านนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายอนุทินชาญ
รกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์เมื่อสามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
บอกว่าการพิจารณาวัคซีนโควิดสิบเก้าที่มาใช้ในประเทศ
ต้องผ่านความเห็นจากคณะกรรมการวิชาการวัคซีนสามราย
เอ่ยชื่อมาก็คือแพทย์หญิงกุลกัญญาโชคภัยบุญกิจ
นายแพทย์ทวีโชธพิทยสุนนท์ นายแพทยงผู้วรวรรณ
เป็นคณะทำงานประชุมร่วมกันทุกวันวางแนวทางการใช้วัคซีนเนี่ยนะคะ
จากนั้นถึงจะแจ้งมติไปยังกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อให้แพทย์ปฏิบัติตาม ทางแพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจ
อำนวยการศูนย์วิจัยคลินิกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ก็เลยมีการตอบคำถามนี้ผ่านแอปพลิเคชันไลน์ค่ะบอกว่า
เพลียใช้คำนี้นะคะ ไม่เคยมีส่วนในการตัดสินใจเรื่องการจัดหาวัคซีน
เป็นแค่นักวิชาการให้ข้อมูลเท่านั้นไม่มีอำนาจอะไร
รบกวนบอกต่อกันด้วยค่ะว่าข่าวนี้มั่วมาก
ถ้าหมอสามคนสามารถสั่งวัคซีนได้ก็ดีสิ
ในแพทย์ทวี โชติพิทยสุนนท์ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ว่าจากข่าวนี้ทำให้สงสัยว่ามีกระบวนการเสี่ยม ให้นายอนุทินกับนักวิชาการชกกันเอง
เพื่อผลประโยชน์บางอย่างหรือไม่ เพราะอาจารย์ทั้งสองท่านกับผม
ไม่เคยขายตัวหรือขายวิญญาณความเป็นแพทย์ครับ พร้อมกันนั้นยังอดสูใจที่มีหมอเชื่อเรื่องแบบนี้
หรือแต่งเรื่องแบบนี้ขึ้นมา อย่างไรก็ตามก็ขออโหสิกรรมให้
และไม่เสียสมาธิในการร่วมมือกับพวกเราในการต่อสู้กับโรคที่ไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่
เพื่อชีวิตคนไทยและประเทศไทยของเราต้องอยู่รอดปลอดภัยนะคะ
ก็ชัดเจนนะโค้ดคำพูดมาให้คุณผู้ชมได้อ่านไปด้วยฟังไปด้วยนะคะ
ส่วนในแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
ข่าวที่ว่าหมอสามท่านมีอำนาจตัดสินใจเลือกวัคซีนไม่เป็นความจริง
และในช่วงที่ผมอยู่ประชุมจะพูดเชิงวิชาการถึงวัคซีนทุกตัวครับ
คนที่เห็นโพสต์เหล่านี้แน่นอนว่าต้องเข้าไปให้กำลังใจค่ะ และก็ระบุว่าเชื่อมั่นในตัวของอาจารย์หมอทั้งสามท่านด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่ภาคีบุคลากรสาธารณสุขและบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าร่วมกันเปิดแคมเปญเพื่อล่ารายชื่อ
เรียกร้องให้รัฐบาลนำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โดยเฉพาะไฟเซอร์กับโมเดอร์นาอย่างเร่งด่วนเนี่ย
เพราะว่ากลัวว่าการระบาดของโควิดในประเทศไทยจะแย่ลงโดยเฉพาะพอมีสายพันธุ์เดลต้าเข้ามาเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นี่น่าห่วงคือเป็น ด่านหน้าเลยเสี่ยงที่สุด ค่ะ
และก็จะเป็นผู้กระจายเชื้อได้ ล่าสุดมีคนมาร่วมลงชื่อเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะคะ
หลังจากนี้จะมีการนำข้อเรียกร้องพร้อมรายชื่อไปยื่นให้รัฐบาลเนี่ย
นำไปพิจารณากันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ ด้านนายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมค่ะ
ยืนยันว่าองค์การเพศรัชกรรมไม่ได้จัดหาวัคซีนโมเดอร์น่าล่าช้านะ
และทำงานเชิงลุกเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสโจมตีมากว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เซ็น
ทำไมยังไม่อนุมัติทำไมมันถึงยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงนาม
มันไปติดที่ตรงไหนเขาก็บอกมันไปติดที่องค์การเพศรัชกรรม
ทีนี้เขาก็ระบุว่าเขาทำงานเชิงลุกแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ก่อนมีการระบาดระลอกใหญ่
ถ้าถามว่าทำไมได้ช้าเพราะวัคซีนตัวทางเลือกรัฐจะไม่จัดสรรงบมาให้
ทำให้ต้องใช้งบของเอกชนเอง ซึ่งทางฝั่งสมาคมโรงพยาบาลเอกชนที่มีสมาชิกกว่า สามร้อย แห่งเนี่ย
ต้องรวบรวมความต้องการประชาชนก่อนค่ะว่ามีเท่าไหร่แล้วก็สั่งจริง
ถ้าเซ็นไปก่อนแต่ความต้องการไม่มีขนาดนั้นทางองค์การเพศรัชกรรมรับผิดชอบไม่ไหว
เพราะวัคซีนมีราคาแพง ดังนั้นจึงต้องรอรวมเงินจากภาคเอกชนที่เก็บเงินลูกค้ามา
นี่ค่ะอย่างไรก็ตามขณะนี้มีความต้องการวัคซีนอยู่ที่ประมาณเก้าล้านโดส
ภายในปีนี้สามารถจัดสรรให้ได้ สี่ ล้านโดสก่อนนะคะ
ทั้งที่ความจริงวัคซีนจะมาปีหน้าด้วยซ้ำแต่มีการเจรจากับต้นทางต่อเนื่องก็เลยได้เร็วขึ้น
กลายเป็นไตรมาสสี่ของปีนี้ไตรมาสสี่ก็ตุลาคมเป็นต้นไป
เริ่มได้รับข้อความจากไลน์บ้างเกี่ยว